ว่าเป็นเรื่องของหลานทรพีก็ได้ หลานค่ะโอ้โหที่ยายเนี่ย ครับ
มาตั้งแต่แบบเบาะตอนคลอดเลยแค่ยายเดินไปเตือนว่ามาม่า
ทำกินถ้าไม่กินอย่าทำเพราะมันเปลืองตังค์
บ้านก็ไม่ค่อยจะมีเงินปรากฏโมโหเอาไอ้ตัวไม้คมแฝกไปตียายจนหัวแบะ
แหมยายที่หลานแท้ยายเลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะนะคะ
อายุแปดสิบสามเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่อำเภอพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการค่ะยายเล่าว่าก่อนหน้านี้จริงในบ้านหลังนี้ก็คืออยู่ด้วยกันสี่คนนะนะ
อกจากมีตาเนี่ยก็คือสามีของยายที่ป่วยแล้วตัวยายเองก็อยู่กับลูกสาว
ชื่อว่านางสาวสายชนอายุสามสิบสามปีบอกก่อนว่าเนี่ยลูกสาวคนนี้นี่แหละ
ก็เป็นแม่ของตัวผู้ก่อเหตุตัวผู้ก่อเหตุชื่อว่านายจักริดหรือนายแสน
อายุสิบห้าปีแค่นั้นเองยายบอกว่า ถามยายว่าเอ๊ะแหมมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงไปโดนหลานตีหัวแบบสักขนาดนี้ยายก็ร้องไห้นะคะ
แล้วก็เล่าว่าแค่ไปเตือนหลานชายว่าต้มมาม่าแล้วเนี่ยก็กินสิ
ไม่กินมันเสียดายตังค์เงินมันหลายบาทหาเงินก็ยาก
ทำให้หลานไม่พอใจอยู่ดีไปคว้าไม้คมแฝกมาตียาย
ตอนยายเนี่ยนอนอยู่ในมุ้งยายบอกโอ้ยเนี่ยสภาพยายดูสิคะ
ยายบอกไม่รู้ว่ามันทำกันได้ยังไงลองฟังเสียงยายเล่าเหตุการณ์ดูละค่ะ
ใครทำใครทำยายครับ หลานเนี่ยลูกของคนนี้
หลานชายแท้ๆเลยเหรอ เลี้ยงมาแต่เกิดแหละ
ก็ดุเขาไงว่าเขาเรื่องทำกินเขามาม่าห่อเท่านี้ไปต้ม
แล้วเขาไม่กินต้มเต็มหม้อเลยไม่กินอืมแล้วก็ไปกินไอ้
ไปทำใหม่เป็นแบบกระป๋องโอ้อารวาสทีต้งทีตู้พังหมดเลยอะ
ถีบพัดลงพัดลมไม่พอใจโน่นวิ่งไปคว้าไม้คมแฝกมาถึงตีเลย
ฉันอยู่ในมุ้งยาไง ยาทั้งยาทั้งเหล้า เขาทำอะไร
ดูดทั้งยาดูดกินทั้งเหล้า เพราะเราพูดอะไรไปผิดหมดน่ะ
เออยายบอกด้วยนะดูทั้งยากินทั้งเหล้าก็ยาเสพติดนั่นแหละค่ะ
คุณผู้ชมหลังจากตีหัวยายเสร็จแล้วยังไงวิ่งหนีล่ะค่ะ
แล้วแม่ของตัวผู้ก่อเหตุแม่ของนายแสนเนี่ยก็พายายไปหาหมอ
ยายบอกต้องเย็บแผลสี่เข็มเลยนะปกติทุกวันนี้ทำงานรับจ้างถางย่า
ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าเจ็บแผลลำบากใจเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าจะไปเอาอะไรกินที่สำคัญโอ้โหฟังชีวิตยายแล้วก็โอ้
หดหูนะคะเพราะว่าตัวในแสนหลานชายเนี่ย
ไม่ใช่แค่ติดยาคนเดียวนะ แม่ของนายแสนก็คือลูกของยายนะนะคะ ครับ
ติดยาเหมือนกันแล้วก็ไม่ทำการทำงานทั้งคู่
แล้วก็มักจะมาเอาแต่ขอเงินยายไปเสพยาไปวันๆแต่พอมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ตำรวจต้องมาไงพอตำรวจมาเสร็จแม่ของนายแสนก็หายตัวเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าแน่นอนแหละเพราะว่าตัวเองเสพยาด้วยนะ
ทีนี้ยายก็เลยอยากจะฝากตำรวจเนี่ยเจ้าของท้องที่ให้ดูเรื่องนี้จริงจังหน่อย
เพราะว่าคิดว่าในพื้นที่มันมีเรื่องของยาเสพติดระบาดด้วย